ไฟไหม้รถโดยสารปรับอากาศสาย ห้าหนึ่ง
บนถนนสายวิภาวดีรังสิตข้างสวนจตุจักรนะครับ
ทำให้ผู้โดยสารตกอกตกใจ สี่สิบ ชีวิตบนรถคุณทำยังไง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำนะครับ

เกิดขึ้นบนถนนวิภาวดีบรังสิตฝั่งขาออก
บริเวณสวนจตุจักรห้าแยกลาดพร้าว
เมื่อเกิดเหตุรถโดยสารปรับอากาศขอสมกสายสีส้ม
สาย ห้าหนึ่งศูนย์ วิ่งระหว่างธรรมศาสตร์รังสิตอนุสาวรีย์
มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา
แล้วอยู่ไฟลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องด้านหลังเลยนะครับ
โดยพนักงานขับรถปอสาย ห้าหนึ่งศูนย์ ก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ก่อนที่คนขับรถจักรยานยนต์จะขี่รถไล่ตามมา
แล้วก็รีบชี้โหโวยวายเลย

คือแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยไงเพราะว่าเขาอยู่ในรถเมย์
ใช่ค่ะคนขับอะไรนะอะไรนะ

แต่คนขี่รถจักรยานยนต์พยายามชี้นะฮะ
บอกว่าหลังรถไฟไหม้

ปรากฏว่ารีบจอดลงมาดู
พบกลุ่มควันจำนวนมากตลบเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วนะครับ
แล้วก็มีประกายไฟลุกขึ้นที่ท้ายรถทันที
จึงรีบนำถังดับเพลิงที่อยู่ในรถ

ขณะนั้นผู้โดยสารอยู่บนรถประมาณ สี่สิบ คน
วิ่งหนีตายลงมาจากรถทั้งหมดนะครับ

ก็มาช่วยกันนำถังดับเพลิงมาฉีด

เพราะเกรงว่าถังก๊าซที่เป็นเชื้อเพลิง

เพราะว่ารถปอคันนี้เพิ่งจะซ่อมหม้อน้ำเสร็จ
แล้วก็ออกมาวิ่งรับผู้โดยสารในช่วงกลางวัน
ก่อนมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ในช่วงดึกของเมื่อวานนี้